โคราชครับท่านผู้ชมครับก็มีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อมีคนที่ขับรถกระบะนะฮะเป็นกระบะแต่งซิ่งด้วย
เมาแล้วขับครับแหกด่านตรวจ โอ้โหตำรวจเนี่ยต้องไล่นะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ไล่ล่าคนร้ายนะครับแต่ระหว่างทางคนร้ายขับรถชนดะตามทางเลยครับ
จนรถชาวบ้านเนี่ยเสียหายไปเจ็ดคันคือชนจนล้อรถตัวเองหลุดอะ
ดูฮะโอ้โหหนีแบบหนีไม่คิดชีวิตเลยนะครับ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเขาโพสต์ภาพของรถกระบะแต่งซิ่งนะครับที่ด้านหน้าพังยับ
แล้วก็ไปจอดนิ่งอยู่ที่แยกไฟแดงถนนช้างเผือกบริเวณทางเข้าโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานี่ครับ
แล้วก็บอกว่ากระบะคันนี้ขับหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจระหว่างทางไปเฉียวชนรถคันอื่น
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับเราถามไปยังผู้โพสต์นะครับก็คือนายอัจฉริยะจามอนรัฐบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเขากำลังขี่จักรยานยนต์จะไป
ส่งอาหารให้กับลูกค้านะฮะนี่ฮะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
หนีการไล่ล่าของตำรวจมานะครับตำรวจ
ขี่จักรยานยนต์ไล่มาอย่างกระชั้นชิดเลยนะฮะ
ตำรวจมาหนึ่งนาย ระหว่างนี้กระบะแต่งซิ่งไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
ไล่ชนรถชาวบ้านจนพังเสียหายหมด จนล้อหน้าด้านซ้ายของรถกระบะที่หนีตำรวจ
ยางแตกล้อหลุดอะ ยังขับแบบสามล้อต่ออีกนะ โอ้โห
เหลือสามล้อยังไปต่อนะครับก็หนีไปอย่างนั้นนั่นแหละนะครับ
จนไปถึงจุดติดไฟแดงไม่ได้ว่าหยุดไฟแดงนะฮะไปชนท้ายกับรถคันอื่นที่เขาจอดไฟแดงอยู่
โอ้โหไปได้ไงอะ ตอนนี้เหลือสามล้อแล้วนะ ไปชนกับรถเข็นของแม่ค้าที่จอดอยู่ริมทาง
ข้าวของกระจัดกระจาย นี่ฮะแม่ค้าเขาก็บาดเจ็บขานี่เจ็บเลยนะครับ
ก็ยังซิ่งต่อไปอีกพุ่งไปชนรถพยาบาลที่จอดอยู่ริมทางอีกคันหนึ่ง ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับกระบะคันนี้ ไปสิ้นลายตรงติดไฟแดงอีกแยกหนึ่ง
ที่มีรถจอดรอสัญญาณไฟอีกหลายคันตำรวจที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ล่าตามมาก็ขี่ปาดหน้า
จนกระบะแต่งซิ่งเนี่ยต้องหยุดจอดนะครับตำรวจชักปืนออกมาขู่นะฮะ
คนขับถึงลงมาจากรถแล้วก็ถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
โอ้โห คือรวมแล้วกระบะแต่งซิ่งคนคันนี้เนี่ยเมาแล้วขับนะครับ
ชนรถชาวบ้านตลอดทางมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคันด้วยกัน
ล้อเขาจะควบคุมไม่ได้ครับเขาก็เลยสะบัดไปชนวีออสหนึ่งคัน
เขาก็ไปฝืนไปเรื่อยครับแบบขี่แรงมากพี่

พอไปถึงไฟแดง มันติดรถพี่มันไปไหนไม่ได้แล้ว
ตำรวจไปดักหน้าแล้วตำรวจชักปืนออกมาครับ
แล้วก็เขาก็เลยออกมาจากรถยอมมอบตัวครับ

ดาบตำรวจธนพลชื่นดวงพิทักษ์
ตำรวจจราจรสพเมืองนครราชศรีมา
คือตำรวจที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ติดตามตัว
คนที่ขับกระบะซิ่งหลบหนีด่านตรวจนะครับ
ดาบธนพลบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์กระบะ
เป็นรถกระบะขับซิ่ง ซึ่งเมื่อเห็นรถคันนี้
ก็เรียกให้รถคันนี้หยุดตรวจขอดูใบอนุญาตขับขี่
คนขับรถเนี่ยลงมาจากรถนะแล้วได้กลิ่นสุราจากคนขับ

รีบกลับขึ้นรถตัวเองขับหนีเลยครับ

ก็เป็นไปตามเส้นทางต่างตามที่พยานเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ระหว่างทางเฉียวชนคันอื่นหลายคันก่อนจะถูกไล่จนจับได้
ซึ่งคนขับยอมรับว่าสาเหตุที่หนีตำรวจเพราะกลัวถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับ
ขี่ ซึ่งก็ได้มีกลิ่นสุรา ผมก็เลยพูดว่าเฮ้ยกินเหล้ากินเหล้าดีกว่า เขาก็รีบ ขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนี ผมก็ได้ขับติดตามไปไปติดรถที่ ช่องซ้ายสุดที่จะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลมหาราชก็ยอมให้จับโดยดี
ก็สอบถามว่า ทำไมต้องหลบหนีอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวว่าผมกินเหล้ามาครับ
ตำรวจบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนี่ฮะคนขับกระบะ
ถ้ากลัวจะถูกจับข้อหาเมาแล้วขับงั้นตำรวจก็เอาข้อหาอื่นเป็นเพื่อนให้
ใช่โอ้โหทำเขาเจ็บทำเขาได้รับความเสียหายเต็มไปหมดอะ
ได้อีกสามข้อหาเป็นเพื่อนข้อหาเมาแล้วขับจะได้อบอุ่นนะครับ
มีขับรถประมาทหวาดเสียวขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ค่ะนี่ยังไงคิดว่าหนีรอดโอ้โหไม่รอดหรอกนะคะ